ข่าวต่อไปค่ะร้านตาม่ำมาแล้ว

ก่อนหน้านี้พี่หม่ำตลกร้อยล้านพันล้าน
บอกเลยว่าอยากจะอุ้มหลานเต็มแก่แล้ว
ล่าสุดเนี่ยสมหวังสมใจแล้วกับลูกสาวคนสวย

ตั้งท้องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เอ็มบุษราคำกับก๊อฟกรวัตรนี่แหละ
ลูกสาวแล้วก็เคยขวัญใจตลกชื่อดัง
หม่ำจกมกแจ้งข่าวดีผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
บอกตอนนี้เอ็มตั้งท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีการโพสต์คลิปอันตราซาวน์นะคะ

แบบชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยทีเดียว
งานนี้ค่ะเหล่าฟอลลอเวอร์รวมไปถึงตลกอย่าง

ยกใหญ่ตอนนี้จะเป็นคุณตาแล้วนะ
ก็คงจะไม่มีใครดีใจเกินหน้าเกินตาคุณหม่ำไปแล้วล่ะ

เพราะว่าพี่หม่ำเนี่ยเร่งวันเร่งคืนกับลูกสาวซะเหลือเกินนะคะ
เร่งลูกสาวไม่พอไปเร่งลูกเขยด้วย

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความยินดี

มีความฮารับรองอาจจะได้ดาวตลกดวงใหม่มาเกิดก็ได้นะ คะ ใช่ค่ะ